วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นก็ได้ติดตามไปดูเส้นทางลักลอบขนไม้ชิงชัง
ไปให้กับในทุนจีนแล้วนะครับแต่ว่ามีกลไกไหนในการแก้ปัญหานี้ได้บ้าง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารแล้วก็ตำรวจกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมก็ได้สกัดจับขบวนการลักลอบขนไม้ชิงชันได้เป็นจำนวนมาก
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะขยายผลหาตัวการใหญ่มาลงโทษได้นะครับ
ทำให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือว่าคสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ประกาศคำสั่งคอสชถึง สี่ ฉบับ เพื่อปราบปรามแล้วก็หยุดยั้งกลุ่มนายทุนที่เข้ามาบุกรุก
ทำลายทรัพยากรป่าไม้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

จนถึงปัจจุบันมีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า
ออกคำสั่งเพื่อปราบปรามกลุ่มนายทุนที่เข้ามาบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ถึง สี่ ฉบับ

ออกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้า
เพื่อปรับปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ต่างๆ
โดยให้อำนาจแก่กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการปราบปรามและจับกลุ่มผู้บุกรุกยึดถือครอบครอง
หรือกระทำการให้เสื่อมเสียแก่สภาพป่า รวมทั้งสกัดกั้นการลักลอบตัดไม้มีค่า
หรือไม้ห่วงห้าม การนำเข้าและส่งออกไม้ผิดกฎหมายตลอดแนวชายแดน
และปรับปรามเครือข่ายขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ในทุกหมู่บ้านและทุกชุมชนทั่วประเทศ
วันต่อมา สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้า
เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มเติม
เพื่อปรับปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้

เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดบางประการ
ที่เป็นพยันตรายต่อความสงบเรียบร้อย
บ่อนทำลายเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
โดยให้อำนาจข้าราชการทหารตั้งแต่ยศร้อยตีขึ้นไป
ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคอสช.
เป็นเจ้าพนักงานป้องกันและปรับปราม
เพื่อป้องกันและปรับปรามการกระทำความผิด

และความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
รวมถึงกฎหมายอีก ยี่สิบห้า ฉบับ

แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยป่าไม้
เพื่อประโยชน์ในการป้องกันและปราบรามการลักลอบทำไม้ห่วงห้าม
รวมทั้งการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับไม้ห่วงห้าม
ซึ่งเป็นทรัพยากรป่าไม้ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ

สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน